มีนายปิยบุตรแสงกระหนกกุลนะครับ
แกนนำคณะก้าวหน้าวันนี้ก็
เดินทางมาในพื้นที่การชุมนุมด้วยนะครับ
แล้วก็ไปร่วมลงชื่อในการ
ท้องสนามหลวงจุดที่เป็นจุดรูปปั้นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ
ครับ นายปิยบุตรนะฮะอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่
ตอนนี้เป็นแก่นำคณะก้าวหน้านะครับ นายปิยบุตรบอกว่า
ต้องการแสดงจุดยืนในการร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูล
แล้วก็มาร่วมสังเกตการณ์การชุมนุมของกลุ่ม
เยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับที่วันนี้ชุมนุมกันในชื่อ
กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
หรือว่ากลุ่มสิบเก้ากันยาทวงอำนาจคืนราษดรนะครับ
นายปียบุตรบอกว่าการชุมนุมถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพ
ที่ติดตัวประชาชนทุกคนมาตั้งแต่เกิด
ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกที่ชี้ให้เห็นว่า สิบสี่ ปีที่ผ่านมา
ทางทหารใช้วิธีการพระเด็จการมีอำนาจมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เอาทรัพยากรอำนาจของประชาชนเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่เด็กเยาวชนลุกขึ้นมาต่อสู้ก็ถือว่า
เป็นเรื่องที่เด็กอาจจะไม่ทนอีกแล้วอันนี้มุมมองของนายปิยบุตรนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนการชุมนุมในครั้งนี้จะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูลอย่างไร
นายปิยบุตรบอกว่าที่ผ่านมาก็แสดงให้เห็นว่า
การริเริ่มแก้ไขรัฐธรรมนูลนั้นก็จะมาจากการกดดันของประชาชน
ซึ่งทางนายปิยบุตรนี่ฮะที่ไปลงชื่อนะครับ
หลังจากมาช่วงเย็นก็ได้ลงชื่อช่วงค่ำพอดีนะครับ
บอกว่าตัวเองก็มองไม่ออกว่าหากไม่มีการชุมนุมเนี่ย
รัฐบาลจะยอมแก้ไขรัฐมนุนได้อย่างไร
ก็น่าจะมีวิธีนี้เท่านั้นนะครับที่จะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูล
ในมาตราที่เห็นว่าไม่เป็นธรรมแล้วไม่เป็นระบอบประชาธิปไตยได้
พร้อมกับเชิญชวนให้ทุกคนออกมาร่วมชุมนุมนะครับ
มาแสดงพลังให้เห็นความตั้งใจของประชาชนในการแก้ไขรัฐธรรมนูล
แล้วก็มั่นใจว่าจะไม่มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่มาร่วมชุมนุมในวันนี้
กับสิบเก้ากันยาทวงอำนาจคืนราศดรอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามา
และกลุ่มผู้หญิงปลดแอกนะฮะก็มาพร้อมกับการแสดงกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
เอาว่าวไปเล่นที่บริเวณท้องสนามหลวงด้วยพอว่าวสามารถขึ้นไปด้านบนท้องฟ้าได้ก็เฮกันโห่ร้องกันไป
อันนี้ก็เป็นการออกไปร่วมการชุมนุมในวันนี้ของกลุ่มนี้แหละนะฮะ
ก็ทยอยกันมาแบบนี้ถึงแม้ฝนตกลงมาก็มานะฮะก็มีทั้งเสื้อกันฝนมีร่มอะไรนะก็ร้องรำทำเพลงกันไปนี่แหละครับ
เอาเป็นว่าความเคลื่อนไหวในการชุมนุมวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าจะดูในภาพรวมก็คือกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าพื้นที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับ
หลังจากนั้นประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับได้ย้ายไปเปิดเวทีตั้งปักหลักชุมนุมที่ท้องสนามหลวง
และณขณะนี้ยังอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับพรุ่งนี้จะมีการเคลื่อนขบวนนะครับ
ตอนแปดโมงเช้าเพื่อไปยื่นข้อเรียกร้องกับรัฐบาลนะ